อำเภออินบุรีที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
เมื่อฝนไม่ตกปั๊บชาวบ้านก็เลยมา
เดี๋ยวเรามาสร้างประหลัดขิกขนาดใหญ่กัน
เพื่อเรียกฝนตามความเชื่อนะคะ

เขามีการร้องเพลงพื้นบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชม
ชาวนาปีนี้เลยไม่มีน้ำทำนา
ต้องเหงาหงอยต้องนั่งคอยฝนตกลงมา เอาชาวนาต้องเศร้าหมอง

โอเทวาจ๋าช่วยด้วย
ปล่อยฝนช่วยสักครึ่งหา
ใช่ใช่ใช่เป็นเพลงพื้นบ้านนะ

มองที่ความเพราะแต่เขาอยากขอพระพิรุณ

ให้บนฟ้าฟังซะเสียงปรบมือเนี่ย
ประทานฝนลงมาให้หน่อยเถอะนะคะ
ร้องเพลงเรียกฝนตามความเชื่อแล้วบรรยากาศคลื้นเคลงมากคุณผู้ชมคะ
กลุ่มชาวบ้านในอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี

เล่าถึงความยากลำบากในการทำเกษตรกรรม
เพราะไม่มีฝนตกลงมาเลย

ช่วยโดนบันดาลให้ฝนตกในพื้นที่ด้วยค่ะ
ชาวบ้านยังบอกว่ารวมตัวกันสร้างประหลัดขิกยักษ์นี้
เพื่อขอฝนตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ
หากปีไหนฝนแรงขาดแคลนน้ำ
ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันสร้างประหลัดขิกยักษ์ตั้งเอาไว้กลางแจ้งแบบนี้ค่ะ

ส่งสัญญาณขอฝนหวังเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง
ช่วงนี้หลายคนนะคะถ้าดูข่าวก็จะเห็นหลายพื้นที่แหละ
ที่เขาทำพิธีเนี่ยตั้งประหลัดยักษ์ไว้แบบนี้นะคะ
แต่ก็ไปทำตรงสามแยกพอดีเนอะ
ขับตรงไปเลี้ยวซ้ายตาคีเลี้ยวขวาบ้านหมี่